เรามาเกาะติดพายุหนึ่งลูกนะครับเป็นพายุที่มีชื่อว่าตาลัสนะครับ
ภาพนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
พบว่าพายุลูกนี้นั้นทวีความเร็วลมอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากเราดูนี่คือจุดที่
มีการเคลื่อนตัวของพายุในช่วงกลางวันที่ผ่านมา
จะสังเกตว่ามีการดูดเอา ลมดูดเอาฝนเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
แน่นอนครับพายุลูกนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปเมืองไทยของเรา
อาจจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เป็นอย่างไร

จากการตรวจสอบล่าสุดตอนนี้พายุลูกนี้ครับมีการเคลื่อนตัว
จากบริเวณทางตอนล่างแถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง

แล้วก็เบี่ยงไปบริเวณทางฝั่งตะวันตก
ล่าสุดตอนนี้อยู่บริเวณอ่าวตังเกีย
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้น
จะมีทิศทางเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
ในช่วงประมาณกลางดึกคืนนี้นะครับ
แน่นอนครับการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในครั้งนี้
จะทำให้ฝนนั้นมีการกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
หลังจากขึ้นฝั่งแล้วคาดการณ์ว่าจะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
จุดที่จะได้รับผลกระทบเต็มก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนบนนะครับ
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนนะครับ
อกจากนี้เองยังเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นด้วย
จุดที่เป็นแนวปะทะสำคัญก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันตอนกลางภาคตะวันออก

นี่คือกราฟิกพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังหน่อยในระยะวันสองวันนี้
พื้นที่สีส้มคือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก
ส่วนสีแดงครับคือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก

หรือว่าจะวางแผนทำกิจกรรมต่างในช่วงวันสองวันนี้
อาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
ส่วนคลื่นลมในบริเวณทั้งสองฝั่งเลย
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งอันดามันรวมไปถึงอ่าวไทยตอนบน

ยังไงใช้ชีวิตในระยะนี้ต้องติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ